คือทำท่าไปกันแหละครับแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ย
ก็ไม่ได้กักขังอะไรนานไม่ได้ปรับทัศนคติอะไรรุนแรงนาน
ผมห่วงแต่ว่าประชาชนคนธรรมดาในการสื่อสารคุยกันในหมู่เพื่อน
ฝูงมีการส่งไลน์ส่งโน่นส่งนี่ออกความเห็นเนี่ย
ถ้าหากว่าคสช.จะก้าวล่วงไปถึงขนาดว่าคนบริสุทธิ์ใจ
จะต้องเดือดร้อนไปด้วยเนี่ยนะฮะก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน

ความคิดเห็นเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะ